คุณภูริพัฒน์รายงานสดให้เราได้รับทราบกัน

ท่านก็ยืนยันว่ากำลังตำรวจที่ดูแลความเรียบร้อยเนี่ย

เพื่อที่จะดูแลพื้นที่โดยรอบนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีการเฝ้าระวังเรื่องของการเคลื่อนการชุมนุมออกจาก

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันหน่อยนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังอยู่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ซึ่งขณะนี้แกนนำเองก็มีการชี้แจงถึงกำหนดการ
รวมถึงวิธีการเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
ยังคงยืนยันว่ายังมีการเคลื่อนขบวนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเก้าโมงจะเคลื่อนขบวน
ตอนนี้เจ็ดโมงสิบหกนาทีเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะคะ

ถ้าอย่างนั้นเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ
รายงานจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ

ครับ ค่ะมาติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะก็ประกาศบนเวทีนะคะว่าเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าเท่านั้นนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่เห็นด้านหลังนี้นะคะก็เป็นกลุ่มผู้ที่มาร่วมที่จะเดินขบวนไปทำเนียบรัฐบาลในครั้งนี้นะคะ
หลายคนก็จากที่มีการสอบถามนะคะก็มีการเดินทางมาหลากหลายพื้นที่ค่ะ
บางคนก็ เข้าร่วมชุมนุมเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปแล้วก็ตอนเช้าก็มาร่วมสมทบค่ะ
ส่วนบางคนนะคะก็ปักหลักค้างคืนที่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
ขณะที่เมื่อสักครู่นี้นะคะทางแกนนำนะคะได้มีการประกาศนัดแนะกับกลุ่มประชาชนนะคะ
ที่จะมาร่วมชุมนุมแต่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้นะคะเนื่องจากว่าบริเวณด้านนอกค่ะ
ทางตำรวจได้มีการ เตรียม จุดตรวจค้นนะคะหรือว่าสกัดกั้นไม่ให้มีประชาชนเข้ามาร่วมสมทบนะคะ
ก็ได้มีการนัดแนะนะคะให้ประชาชนบางส่วนนะคะไปรวมตัวกันที่สวนสันติพรซึ่งอยู่ตรงกองสลากเก่านะคะ
ก็จะไปนัดแนะตรงนั้นก็จะมีแกนนำไปรอรับตรงนั้นค่ะ
ส่วน บนเวทีณขณะนี้นะคะก็เป็นจานิวค่ะก็ได้มีการชี้แจงกำหนดการนะคะว่า
เก้านาฬิกาเนี่ยคือการเดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาลก็จะเริ่มเดินทางนะคะ
โดยนัดให้ประชาชน กลุ่มผู้ร่วมชุมนุมนะคะ เรียงแถว สาม สามแถวนะคะเดินตามขบวนรถขยายเสียง
ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ค่ะโดยจะใช้ถนนหนึ่งเลนนะคะแล้วก็ย้ำกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะว่า
การเดินเท้าเนี่ยค่ะจะต้องเดินเป็นแถวเท่านั้นนะคะแล้วก็ห้ามเดินขึ้นบนฟุตบาทอย่างเด็ดขาดค่ะ
เพื่อที่หลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดหรือว่าส่งผลกระทบกับผู้ใช้ถนนท่านอื่นค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังบอกด้วยนะคะว่า เมื่อไปถึงตรงประตูห้านะคะฝั่งตรงข้ามกับธรรมเนียบรัฐบาลฝั่งตรงข้ามกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ก็จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ รวมตัวกันอยู่จุดตรงนั้นนะคะแล้วก็จะรอว่ารัฐบาลจะมีท่าทียังไงนะคะ
แต่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าจะมีการอ่านแถลงการนะคะยืนยันเรียกร้องให้รัฐบาล กำหนดการเลือกตั้ง ให้ชัดเจนค่ะ

ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีการแจ้งมาว่าได้มีคำสั่งจากสารปกครองนะคะ
ไม่คุ้มครองกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่เมื่อคืนนี้ค่ะมีกลุ่มแกนนำ ไปยื่นร้องขอให้สารปกครองคุ้มครองนะคะ
ตั้งแต่เวลาเวลาหกนาฬิกาถึงเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะสารปกครองก็ มีการแจ้งมาแล้วนะคะว่าไม่มีการคุ้มครองกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็จะยังเดินหน้าในการเดินขบวนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในเช้านี้ อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศอยู่นะคะ
คือเรามารอกันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกานะคะแต่ก็ จากการตรวจสอบดูนะคะว่าโดยรอบในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็มีประชาชนนะคะมาสมทบ อยู่ตลอดเวลานะคะเพียงแต่ว่าอาจจะผ่านการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดนั้นนะคะก็จะมีการตรวจสอบบัตรประชาชนค่ะส่วนสื่อมวลชนนั้นนะคะก็จะก็จะต้องมีการแสดงบัตรประจำตัวสื่อมวลชนอย่างชัดเจนค่ะ
ส่วนเวลา เก้านาฬิกานะคะคือเวลาที่ทางแกนนำประกาศชัดเจนเลยนะคะว่าจะเคลื่อนตัวออกจากทำเนียบรัฐบาลซึ่งหากมีการเคลื่อนตัวแล้วนะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็จะรายงานบรรยากาศให้ทราบไปอีกครั้งหนึ่งค่ะศิริวัฒน์รักษาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ